ไม่รักก็อย่าทำร้าย แต่เนี่ยจะเอาให้ถึงตายใช่ไหมครับ
เรื่องนี้น่าสงสารมากเลยนะเจ้ากันดั้มเจ้ากันดั้มเป็นอเมริกันพิทบูพันธุ์ ผสมค่ะอ่าฮะ
แล้วปรากฏว่าโดนคนใจร้ายคือคือทำร้ายมันจนมันหัวแบะ
ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนพาไปรักษาหาหมอ
แผลมันเน่าแมลงวันตอมแล้วมีพลเมืองดีไปเห็น
แล้วเขาถ่ายคลิปนี้มาค่ะ ไหนผมดูแผลผมหน่อย
จับมันจับมันนอนหน่อย โอ้โห แล้วแล้วหมอว่าไงเนี่ย
คือไปหาหมอฉีดยาแล้วเขาว่าไง
เขาว่าโอ๊ยแผลอย่างนี้มันไม่ไหวแล้วเขา

ซึ่งมันลึกจนถึงกระดูกจนถึงหัวกระโหลก

แล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้นะคือคุณปองกิติพันธ์อุดมทรัพย์
ซึ่งคุณปองบอกว่าเจ้าตัวนี้นะชื่อว่าเจ้ากันด้ำ
เจ้ากันด้ำเนี่ยมันเป็นพันธุ์ผสมอเมริกันบูลลี่
หน้าเหมือนพิษบูแหละแต่ว่าน้องเนี่ยเจ้ากันดั้มมันไม่ดุมันไม่ก้าวร้าวนะคะ
แล้วใครมาทำแบบนี้เอามีดฟันมันจนมันหัวแบะอะ
เจ้าของของมันเนี่ยคือคุณลุงคุณลุงก็ฐานะไม่ค่อยดีค่ะ
ไม่ได้มีตังค์อะเวลาจะเอามันไปหาหมอไปหาสัตวแพทย์เนี่ย
ก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนไปทีนี้แผลมันก็เลยติดเชื้อ
แล้วคุณปองเล่าให้ฟังนะผมเห็นแผลของกันด้ำแล้วผมตกใจมากเลย
นี่พยายามล้างแผลให้เบื้องต้นก่อน ก่อนที่จะโพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก นะคะ
แล้วหลังจากนั้นนะผมก็ยุ่งมากเลยอันนี้คือก็เป็นเรื่องน่าเสียใจเหมือนกัน
เพราะว่าตัวคุณปองเองก็ยุ่งอยู่กับการจัดงานศพลูกชายตัวน้อยเพิ่งเสียชีวิตไป
นี่แสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วเมื่อสองวันก่อนน่ะ เจอเจอน้องกันดั้มอีกครั้งหนึ่ง
สภาพเนี่ยเจ้าหมาตัวนี้มันน่าสงสารมากกว่าเดิมอีกนะ
เหมือนกับมันอ่อนแรงแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าแผลมันใหญ่มาก
แมลงวันนะบินมาเกาะที่แผลแล้วกลิ่นมันเหม็นแล้วด้วยค่ะ
ตัวพี่ปองเองเนี่ยเขาติดต่อไปที่มูลนิธิมูลนิธิเองก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์มากพอ
จนมีคนใจบุญค่ะเป็นทายาทร้านทองชื่อดังคุณโมนภัสนัน
ติดต่อมานะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นแล้วก็สงสารเจ้ากันด้ำมากเลย
เดี๋ยวจะออกค่ารักษาพยาบาลเจ้ากันด้ำให้ทั้งหมดเลยนะ
แล้วก็ขอให้มูลนิธิความหวังสำหรับสุนัขจรจัดเนี่ย
ช่วยรับตัวเจ้ากันด้ำส่งโรงพยาบาลสัตว์ที่พัทยาชนบุรีหน่อยได้ไหม
แต่ล่าสุดเนี่ยทางตัวคุณโมเนี่ยนะคะส่งเจ้ากันดั้มเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ในกรุงเทพแล้ว
เพราะว่าอาการมันหนักมากจริงนะคะ
คุณปองคนที่เขาไปเจอเขาบอกว่าผมพอผมรู้แบบนี้นะผมก็สบายใจไปเปราะหนึ่ง
เพราะอย่างน้อยกันดั้มถึงมือหมอแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยนะผมก็ยังมาช่วยมันได้
หวังนะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยกับเจ้ากันด้ำเนี่ยผลบุญต่างเนี่ยจะส่งไปถึงลูกชายผมที่เพิ่งเสียชีวิตไป
ให้ลูกชายผมเป็นเทวดาตัวน้อยบนสวรรค์ แล้วใครช่างใจร้ายมาฟันเจ้ากันดั้มแบบนี้ ผมก็บอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าใคร
แต่ผมอยากบอกเลยนะ คนที่ไม่รักก็อย่าทำร้าย อย่าเอาให้ตายขนาดนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ เจ้ากันดั้มมันไม่ได้ดุด้วยอะ ครับ
ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเหมือนกันจะทำร้าย น้องทำไมมันก็มี ชีวิต มันก็มี จิตใจ มันก็เจ็บ ปวดเหมือนกับคนนั่นแหละก็อาจจะไม่ค่อย มีเวลาในการอัปเดตใหม่แต่ก็จะพยายามอัปเดตนะครับพอดีลูกผมก็เพิ่งซ
คุณโมพลเมืองดีด้วยเนี่ยนะคะว่าช่วยเหลือเจ้ากันด้ำ
เห็นแล้วน่าสงสารเนาะข่าวนี้ค่ะ